ทนายเจ้าของที่ เขาก็ว่า หมดเวลาแล้วศาลสั่งแล้ว ให้เราออกภายในสิ้นเดือนนี้
ถ้าทีแรกถ้าแกรู้นะ ที่ดินแปลงนี้เราไม่เสียเปล่า
จะไม่สูญเงินสิบล้านโดยไม่ได้อะไรสักอย่าง ได้แต่กระดาษโฉนด
ไม่ต้องใช้ความรุนแรงนะคนสั่งให้ออกโฉนดไม่ผิด
คนปั๊มโฉนดไม่ผิด คนนำมาขายไม่ผิด ผิดคนซื้อ
เราไม่ได้อยากได้ที่ได้ทางอะไรหรอกที่เราอยากได้ความเป็นธรรม

คดีนี้เราเคยตามกันมาหลายปีนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
รอบนั้นรายการถามตรงก็จัดประเด็นนี้ไปนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะคือเป็นเรื่องเดิมเลยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดนี้เนี่ยที่เป็นข่าวขึ้นมาก็คือเป็นการแพ้คดีแล้วนะคะ
แล้วก็มีเอกสารมาที่วัดซึ่งก็ทำให้เป็นข่าวขึ้นมาอีกครั้งว่า
หลวงพ่อเนี่ยก็จะย้ายสิ่งที่เป็นของวัดออกจากพื้นที่บริเวณนั้น
ที่ประมาณไร่เศษนะคะคุณผู้ชม
ไร่เศษเท่านั้นที่ที่ฟ้องร้องกันอยู่
แต่ว่ามูลค่าตอนซื้อประมาณสิบล้านตอนนี้คงไปไกลแล้วนะคะ
แต่ว่าอย่างที่หลวงพ่อพยอมบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชม
ว่าคือ แหมมัน บอกไม่ถูกว่าจะรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ดีนะคะ
และจริงเราก็ไม่รู้ว่าจะเข้าใจเรื่องนี้ยังไงเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันมีทั้งในแง่ของกฎหมาย

ซึ่งมันเป็นข้อเท็จจริงที่มันไม่สามารถพูดแบบเป็นทางการได้ด้วยซ้ำไป
แต่มันมีผลอย่างเป็นทางการต่อการสู้คดีกันในเรื่องของกฎหมายนี้นะคะ
มันมีความสลับซับซ้อนของมันค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ที่เป็นผู้ให้คำแนะนำหรือว่าออกมาให้ความเห็นทางกฎหมายนะคะ
ว่าจริงแล้วความเสียหายแบบนี้ที่เกิดขึ้นในฐานะคนที่ซื้อ

สถานะของผู้ซื้อตกลงต้องเป็นคนที่รับเรื่องนี้คนเดียวเลย
คือเอ้ากลายเป็นทั้งหลายทั้งปวงที่ผ่านมาทั้งหมด
คือสุดท้ายแล้วถ้าจะเกิดความเสียหาย
คนซื้อก็รับไปคนเดียวเลยหรือ
วันนี้ค่ะนั่งในรายการกับเราคืออธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีนะคะ

ถ้าอาจารย์สมบัติว่างนี่จะนั่งมาเชิญมานั่งคู่กันเลย

เดี๋ยวเราจะต่อสายเป็นวีดีโอคอลคุยกันในรายการนะคะ
กับอาจารย์พระอาจารย์พยอมด้วยนะคะ

แล้วเรื่องอะไรนอกจาก คือที่ดินน่ะก็ของเขาจริงๆนั่นแหละนะ
เราพูดตามข้อเท็จจริงที่เป็นรูปคดีนะ
วันนี้ต้องยอมรับว่าสารตัดสินถูกแล้ว

เพราะว่าคุณวันทนาที่ไปร้องขอครอบครองปรปัก
ซึ่งเธอเคยอยู่ตรงนี้สิบแปดปีนะ
หลังจากเจ้าของเดิมคุณทองอยู่เมืองเสียชีวิต

หลังจากที่ครอบครองสองปีเจ็ดเดือน

คนที่วันทนาไปไล่ออก

วันทนาก็ไปสืบว่าที่นี้เดิมของใคร
จนได้ความว่าเป็นคนในระแวกนั้นแหละ
ก็เอาไปบอกกลุ่มทายาททายาทก็มาเอาเพราะที่มันเยอะ
มาเอาคืนมันไอ้หนึ่งไล่กว่าเนี่ยมันอยู่ข้างนี้นะ
แต่ตรงกันข้ามมันเยอะเขาก็ขายไปหมดแล้ว
กลุ่มนี้ก็มายื่นคำร้องแล้ววันทนาเนี่ยไปกลับคำให้การ
แต่วันทนาก็ให้สัมภาษณ์โทรทัศน์และรุ่งเช้าก็ไปสารภาพกับพระพยอมว่า
ที่เขาไปเซ็นเนี่ยเพราะเขาถูกขอร้องแกมบังคับ
ถ้าไม่เซ็นว่าเขาเช่าอยู่นะเขาจะฟ้องพระพยอม
ก็วันทนาเองเนี่ยก็ตักบาทพระพยอมทุกวันก็กลัวพระพยอมจะเดือดร้อน
ก็ไปเซ็นแล้วไปกลับคำให้การ
พอไปกลับคำให้การศาลบอกอ้าวคุณไม่ได้ครอบครองเพื่อเป็นเจ้าของตัวเองนี่
คุณแค่สิทธิการเช่างั้นคุณก็ไม่ได้สิทธิ์
ก็เพิกถอนกระบวนพิจารณาเพิกถอนโฉนดนั้นออก
เพิกถอนการเป็นเจ้าของออกโฉนดมันยังอยู่
นะครับเพราะแยกออกมาแล้วโฉนดอยู่แต่ครอบครองนั้นออก
อันนี้คือจุดหนึ่งทีนี้คำถามที่สองก็คือ
วัดก็ไปยื่นมูลนิธิก็ไปยื่นขอเข้าไปในคดีศาลก็ไม่อนุญาต
เหตุที่ไม่อนุญาตเพราะเป็นเรื่องระหว่างคนขอกับกับเจ้าของเดิมนะครับ
อ้าวต่อมาเนี่ยนั่นปีห้าหนึ่งจบไปนะครับ
พอปีห้าเก้า วัดมูลนิธิก็ไปยื่นขอครอบครองปรปักษ์
โดยนับว่าตัวเองครอบครองปรปักษ์ตั้งแต่ปี
ไปยื่นห้าเก้ามันก็น่าจะได้สิบปีเพราะหลังจากที่แพ้คดีกันอะไรตรงนั้นแล้ว
ก็ไม่มีเจ้าของเข้าไปดูแลเหมือนเดิม
มันก็เหมือนกับมูลนิธิก็ครอบครองมาพอไปยื่นปีห้าเก้า
ปรากฏว่าเขาไปนับผิดมันต้องนับตั้งแต่ปีห้าหนึ่งหลังจากที่
คดีมันคดีเดิมมันเคลียร์
ก็เลยไม่ครบสิบปีไปอุทธรณ์ฎีกาอะไรก็จบก็แพ้ไปหมด ก็จบ
คือถ้าเล่าแบบนี้จบที่ดินจบแล้ว
ถ้าเล่าแบบนี้ก็คือเชื่อตามนี้แต่ทีนี้มันก็มีข้อสงสัยคือข้อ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

ที่มาที่ไปเนี่ยค่ะตอนที่เราเห็นครั้งแรกนะคะ

ฝากคนไว้แล้วต่อต่อมาต่อมาเขาเห็นเรายังไม่ออก
เขาก็พาทนายพาคณะญาติเขามา
นะพูด ว่ารีบออกดีๆนะอย่าให้เราใช้ความรุนแรง ค่ะ

คือตอนแรกที่ได้เอกสารมามันทิ้งช่วงกันนานไหมคะหลวงพ่อ
ไม่นานห่างกันประมาณเดือนสองเดือนอะไรอย่างนี้นะ
เป็นหนังสือให้ออก หนังสือขับไล่ใช่ไหม อ่า
ซึ่งตอนมารอบสองเนี่ยนะคะที่ที่พากันมาเยอะแยะเนี่ยนะคะได้ได้คุยกันนานไหมคะหลวงพ่อ
เขาไม่ได้คุยกับอาตมาคุยกับคนงานที่ไปนอนอยู่ในที่นั้นนะ
เหลือครอบครัวเดียวเมื่อก่อนหลายครอบครัวที่เราสร้างบ้านให้คนงานอยู่กันน่ะ
ค่ะแต่ตอนนี้เหลืออยู่ครอบครัวเดียว เอ๊ะแล้วเขาไม่ไม่ติดต่อคุยกับทางเจ้าหน้าที่
มูลนิธิหรือว่าคนใกล้ตัวหรือยังน้อยคือเจอกับเจ้าอาวาสเหรอคะ?
ไม่ได้ติดต่อมาทางตรงแบบนี้เหรอคะ โดยเฉพาะเราว่าเขาคงเบื่อแล้วล่ะ
เพราะไปคุยกันที่ศาลต้องหลายรอบหลายผัด เสนอเท่านั้นเสนอเท่านี้ศาลไกลเกลี่ยกัน ค่ะค่ะ
บอกว่าพระจะให้เขาได้เท่าไหร่ทางเขาจะเรียกพระอีกเท่าไหร่
ก็ขยับขึ้นมากันเรื่อยๆจนมาถึงวันหนึ่ง จะขึ้นถึงบอกมีคนให้แล้ว
โยมยังเหลือเจ็ดสิบ เขาก็อึ้งไปเขาก็อึ้งไป แล้ว ยังไงคะ แล้วก็ ก็คือไม่เอาไม่
ไม่เอาความคิดนี้ใช่ไหมคะ ไม่เอาครับไม่รับ ค่ะแล้วทีนี้คือจนถึงนะ
ตอนนี้เนี่ยคือจริงหลวงพ่อก็มักจะพูดอยู่แล้วแหละตั้งแต่ในรอบหลายปีก่อนหน้านี้นะคะว่า ก็ปลง
แล้วแต่คือไอ้ที่มันติดใจอยู่ว่าตกลงแล้วเป็นเป็นเรื่องของคนซื้อล้วนเลยเหรอที่ต้องรับต้องรับภาระทั้งหมดที่ผ่านมาทั้งที่ เอกสาร มันเป็นเอกสารทางการก็ นี่ไง
ต้องขอย้อนเรื่องละครห้าตัวอาตมาต้องพูดประจำบางคนว่าแหมไม่เบื่อมึงเลย
หนึ่งทนายแต่งเรื่องให้ศาลนนท์พิจารณาศาลนนท์พิจารณาแล้วสั่งกรมที่ดินออกโฉนดกรมที่ดินออกโฉนดมอบให้นางวันธนา นางวันธนานำมาเสนอขายวัด แล้ว ก็เรื่องมันก็มาถามว่าแล้วคนแต่งเรื่องไม่ผิดเลยเหรอ คนสั่งให้ออกโฉนดไม่ผิดเลยเหรอคนปั๊มโฉนดออกมาไม่ผิดเลยเหรอคค่ะ นนำโฉนดมาขายไม่ผิดเลยเหรอผิดคนเดียว มันมีตรงนี้ขำดีไอ้ศาลที่คำขอไปที่ศาลก็ตัดสินใจคำว่า
ผู้รับโอนไม่มีสิทธิ์ตีเท่ากับผู้โอน

แล้วคนทำหน้าที่โอนไม่มีอะไรผิดด้วยเหรอ
ถ้าคุณไม่รู้แล้วคุณไปชี้ทำไม
อันนี้ ก็จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบใช่ไหมคะ

สื่อมาหาอาตมาวันละหกช่องเจ็ดช่อง
ทำไมน้องไม่ไปหาฝ่ายนู้นบ้าง
ค่ะ ก็จริงรายการเราก็พยายามจะเข้าหาเหมือนกันเข้าไม่ถึงเหมือนกันค่ะ

จริงไม่ค่อยอยากรบกวนหลวงพ่อค่ะเห็นหลวงพ่อพูดหลายรอบแล้วเหมือนกันเราก็พยายาม

อาตมาก็อยากจะฟังฝ่ายนู้นบ้างว่าจะพูดว่ายังไง
เข้าไม่ถึงเหมือนกันค่ะเข้าไม่ถึงตัวเออแต่ว่าถ้าถ้าถ้าสมมุติว่านะคะอีกอีกฝากหนึ่งนะคะเจ้าของที่ดินที่ที่บอกว่าเป็นของเขาแล้วต้องเป็นของเขาเนี่ยนะคะ
อยากจะชี้แจงผ่านรายการเราเผื่อเราเป็นตัวเลือกให้ก็ติดต่อได้นะคะเราก็พยายามจะ เข้าเข้าไม่ถึงเหมือนกันค่ะหลวงพ่อ อืม
ทีนี้ตกลงว่า ค่ะ มีคนว่าอย่างนั้น
ณตอนนี้เท่ากับว่าก็คือในส่วนของหลวงพ่อคือก็ไม่มีอะไรไล่เศษที่ว่านี้เอาอยากได้ก็เอาไปเพียงแต่ว่าเราก็ตั้งคำถามในฐานะของคนที่รู้สึกว่าตัวเองเสียหายว่าเอาแล้ว ยังไงที่ผ่านมาคือกลายเป็นเราคนเดียวเลยเหรอทั้งหมดนี้ที่ผ่านมาคือเราคนเดียวเลยเหรอตอนนี้ที่ต้องรับภาระทั้งหมดใช่ไหมคะแค่นี้เลยที่อยากทราบ ใช่ ผมว่าตอนนี้นะอาตมาดีใจที่สุดอยู่เรื่องหนึ่งเช้าไป
ปรเมฆค่ะอย่างที่ พระอาจารย์พยอมท่านตั้งคำถามคือจริงคนที่ไม่รู้กฎหมายก็อาจจะตั้งคำถามแบบนี้ได้
สมมติดิฉันกันแล้วกันคือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นมันมีอยู่ข้อหนึ่งของเรื่องก็คือกรณีของคุณวันธนา จากเดิมที่ได้เอกสารราชการซึ่งเป็นเอกสารจริงถูกต้อง
มันเปลี่ยนไปมันไม่ได้เชื่อมมาตรงเหมือนเดิม

คือก็เลยกลายเป็นว่าทั้งหลายทั้งปวงที่ผ่านมาจบ

คืออย่างนี้คือเดิมเนี่ยคุณวัฒนาเขาครอบครองจริงถ้าความเห็นผมนะ
แล้วเขายื่นแล้วสารก็ตัดสินถูกแล้วว่าให้ออกโฉนดเฉพาะส่วนนี้
มันเป็นแปลงใหญ่และส่วนนี้ออกมาของให้คุณวันธนา
เขาไม่ได้เอาทั้งแปลงนะวันทนานะเขาเอาแค่แปลงเล็กนะ
เสร็จแล้วก็เอามาขายให้มูลนิธิก็ถูกต้องการออกโฉนดถูกต้อง
แต่วันดีคืนนี้เนี่ยคุณวันทนาไปบอกว่าไปเปลี่ยนตัวเองว่า
ไม่ได้ครอบครองโดยการจากเป็นเจ้าของแต่ครอบครองเพราะเช่า
คำถามว่าเช่าใครเธออยู่ตรงนี้มาสิบแปดปีหลังจากเจ้าของที่ดินเสียชีวิต
แต่พอเธอยอมเซ็นให้เขาไปแล้วเนี่ยมันกลายเป็นผูกมัดตัวเอง
ไปกลับคำในให้การตัวเอง ศาลก็ต้องเพิกถอนศาลก็ไม่ผิด
ผมบอกตรงเรียนท่านพระพยอมว่าไม่ผิดหรอกก็ผิดตรงที่นางวันธนาไปกลับใจ
แล้วนางวันธนาไปกลับใจทำไมอันนี้คือประเด็นอันที่หนึ่งนะครับ
แล้วทำไมญาติของเจ้าของเนี่ยกว่าจะมาเรื่องนี้ขึ้นมาอีกสองปีเจ็ดเดือน
เจ้าของถ้าเป็นเจ้าของที่รู้เรื่องตั้งแต่ต้นมันควรร้องตั้งแต่ต้นใช่ไหม
นี่พระพยอมพูดถึงทำไมไม่เข้ามาคัดค้านตั้งแต่วันนั้น
ก็สอบถามไปสอบถามมาข้อเท็จจริงได้ความว่า เจ้าของเดิมก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่าแม่แม่ยายตัวเองแม่หรือยายมีที่ดินตรงนี้อยู่ไม่รู้
เพียงแต่ว่าตอนที่วันทนาเขาอยู่ที่แปลงนี้ในสิบแปดปีเนี่ย
มันมีคนมาอยู่ในนี้ด้วย มีคนมาอยู่แล้ววันธนาเนี่ยเป็นคนเก็บดูแล
และตอนจะย้ายออกเพื่อขายให้วัดเนี่ย ไม่ให้ค่าชดเชยเขา
ไอ้คนพวกนี้ก็โกรธวันธนาก็ไปสืบที่วันธนาได้ที่ดินแปลงนี้มายังไง
ก็ไปรู้มาว่าจริงๆไม่ใช่ของวันธนาแต่วันธนาไปปรปักมา
ก็สืบจนรู้ว่าของใครก็เอาไปบอกทายาทเขา
ซึ่งทายาทเขาก็คนละแวกนั้นแหละไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่
พอบอกปั๊บเขาก็เอาสิที่มันเยอะแล้วก็
ที่มันอาจจะไม่เยอะเฉพาะที่เราบอกไล่กว่าแต่ว่ามูลค่ามันสูง
อาจารย์แต่ว่าทีนี้ที่อาจารย์ที่อาจารย์พยอมบอกนะคะอาจารย์ประเมฆก็คือว่า
แต่คือมันจบไปแล้วคือทุกอย่างมันถูกหมดเลยทุก
คือที่เราเล่ามาคือยังไม่มีอะไรผิดเลยนะคะ
คือทุกอย่างถูกหมดมันเปลี่ยนแค่ตัวคุณวันทนาที่
เป็น คนครอบ ครอง จะเรียกไม่ใช่จะบอกว่าคุณวันธนาเปลี่ยน
แต่ว่ามันมีปัจจัยที่คุณวัฒนาต้องเปลี่ยนไงคะเพราะว่าถ้าตามข่าว
ไม่มีใครรู้ไงตอนที่คุณวันทนาไปเปลี่ยนเสร็จแล้วไม่มีใครรู้
มารู้ว่าหลังจากเสร็จคุณวันธนาก็ถูกดำเนินคดี
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าตอนเอาตอนข้อของคุณวันทนาก่อนนะคะ
ถ้าคุณวันทนาเปลี่ยนจากเดิมที่ตัวเองได้ชนะครอบครองปรปัก
มาเป็นเจ้าของที่ดินมีโฉนดแล้วก็ขายต่อให้มูลนิธิเสร็จแล้วเนี่ย
แล้วคุณวันทนามาบอกอ๋อเปล่าเช่า อย่างอย่างนี้มันคือในทางกฎหมายอะมัน
ยังไงก็ต้องเชื่อตัวคุณวันทนาถูกไหมคะ ถูก
คือไม่ต้องสนใจว่าทำไมคุณวันทนาถึงเปลี่ยนใจนะทำไมถึงเปลี่ยนคำพูด
นิธิร้องขอเข้าไปเป็นเป็นผู้ร้องร่วมในคดีนั้นมันศาลไม่อนุญาตให้เข้า
เพราะอะไรถึง ไม่ให้คะเพราะเป็นเรื่องของเจ้าของที่ดินกับทายาท ค่ะ
เจ้าของ ที่ดินมูลนิธิเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวโดยตรงศาลก็สั่งถูกนั่นแหละ อ่า ค่ะ
ไม่อนุญาตแต่ว่าผมก็ติดใจนี้ทำไมมูลนิธิไม่อุทธรณ์ดีกา

อันนี้ที่เราพูดถึงคือเนี่ยคือแค่ชั้นต้นเหรออาจารย์
ชั้นต้นตั้งแต่ปีสี่กับปีห้าหนึ่ง

มีอีก ได้ หมายถึงว่า มี คือถ้าเราถ้าเราเข้าไปแล้วเราได้มีโอกาสซักค้านนางวันธนา
เราอาจจะรู้ก็ได้ว่านางวันธนาทำไมถึงมากลับคำให้การ
งั้นขอมาที่พระอาจารย์พยอมค่ะ

ก็ตอนนี้เมื่อกี้ได้ยินคำว่า
เมื่อนางวันธนาเซ็นไปนี้แล้วเท่ากับพันคอตัวเอง
แต่มาถ้าพันคอตัวเองอย่างเดียวไม่ว่า

หลวงพ่อเนี่ยเคยมาให้สัมภาษณ์นั่งกับทางทนายความเนี่ยนะคะ
แล้วก็บอกไว้บอกว่าทางวัดเนี่ยจริงคือขอ
ที่จะเข้าไปร่วมในการพิสูจน์สิทธิ์ด้วยใช่ไหมคะ

แต่ว่าไม่ได้เข้าเพราะว่าสารท่านไม่อนุญาตถูกไหมคะ

ค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือสารท่านให้เหตุผลกับทางมูลนิธิกับหลวงพ่อว่าอะไรคะ
อ้างว่ามันเลยเวลามาบ้าง อ้างอย่างที่อาจารย์ประเมศว่า
อ่าว่าเราไม่คือเราไม่ได้ไม่ใช่คู่ ที่จะ เข้าไปใช่ไหมคะอะ ไม่ ไม่ โดยตรงครับ ใช่
อ่าแต่ทีนี้ ในในอีกมุมหนึ่งที่หลวงพ่อตั้งคำถามค่ะ
คือหลวงพ่อก็อยากเรียนว่าคนอื่นเขาสงสัยเหมือนหลวงพ่อพยอมว่าเอ้า
สรุปทั้งหลายทั้งปวงมันเปลี่ยนตรงไหนก็แล้วแต่แต่สุดท้ายจ่ายไปสิบล้านนี่ก็
ก็ก็ต้องยอมเขาไปอย่างเงี้เหรอคะ ไม่ยอมวันนี้มาไม่ยอมไง อ่า
จะมาบอกให้ว่าที่ไม่ยอมมันจะยังไงใช่ไหม ที่เข้ามาต้องเอาสิบล้านคืนหลวงพ่อก็ไป
อ่า หลวงพ่อค่ะคือตอนนี้ ค่ะ เนี่ยโฉนดโฉนดอยู่เนี่ย
โฉนดจริงๆใบจริงอยู่เนี่ย สัญญาซื้อขายอยู่เนี่ย ค่ะ อืม
แล้วจะถือโฉนดไว้ไม่มีค่าเลยเหรอ ให้ค่ากระดาษสักหน่อยนะ ก็ สิบล้าน
หลวงพ่อคือตอนนี้เนี่ยที่เป็นไปได้มากที่สุดหรือคิดว่าน่าจะสมน้ำสมเนื้อกับ
กับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทางทางวัดในนามมูลนิธิเนี่ยนะคะ
คือหลวงพ่อต้องการจำนวนเงินที่ซื้อไปตั้งแต่ตอนแรกกลับมาใช่ไหมคะหรือว่าเอายังไงคะ
คือที่จริงเนี่ย อาตมาเนี่ยนะ ไหนจะได้มาตั้งหลายเที่ยวแล้ว ท่านน่ะไม่เอาแล้ว
ครั้งแรกเลยฟิวเจอร์ เจ้าของฟิวเจอร์ภาพยนตร์ น่ะ โรงภาพยนตร์ ค่ะ ค่ะ
เสนอจะจัดการให้ ครั้งสองอาจารย์พีรศักดิ์หินเมืองเก่า
ที่เป็นอธิบดีกรมที่ดินได้สองเดือน แล้วถูกย้ายไปเป็นผู้ว่านครศรีธรรมราช
ค่ะ เพราะว่าจะชวนให้ชาวข้าราชการกรมที่ดิน ออกกันคนละร้อยสองร้อย
ตั้งพระป่าซื้อที่ดินคืนในวัดปรากฏว่าข้าราชการบางคนไม่พอใจค่ะ
หาว่ารีดไถก็ไปฟ้องรัฐมนตรีรัฐมนตรีเลยย้ายเลย ตอนตอนนี้ดีที่สุดสำหรับทาง
วัดเนี่ยคือต้องการต้องการยังไงคะ คือวัดเนี่ยไม่ต้องการที่ดิน
เพราะอาตมาซื้อที่ดินให้คนยากคนจนตอนนี้ได้ทั้งหมด สามพันเก้าร้อย ไร่
ค่ะ ซื้อทั้งหมดสองร้อยเจ้า มี ปัญหาอยู่เจ้าเดียว มีปัญหาอยู่เจ้าเดียว ค่ะ
ให้ไปขายตรงนั้นและชาวบ้านระแวกเนี้ย
ถ้ามีผลไม้ไม่ต้องเสียค่าโลจิสติกเอาไปตั้งขายกันตรงนั้นพืชผัก
มันก็จะได้ประโยชน์แก่ประชาชนคนยากคนจน ในประเทศไทย ค่ะ
การถือสิทธิ์ครอบครองที่ดินมันเหลื่อมล้ำกันเยอะ
คนที่มีเป็นแสนไร่ก็มีไป คนที่ไม่มีก็อดไป
เพราะฉะนั้นจริงคือที่ดินไม่เอาได้ไม่เป็นไร เนี่ยมันเป็น
อ่าแต่ว่าอย่างน้อย ขอความเป็นธรรมกลับมาหน่อย ขอความเป็นธรรมกลับมาบ้าง
เอาแบบเป็นรูปธรรมคืออย่างน้อยเงินที่จ่ายเงินซื้อไปควรได้คืนใช่ไหมคะ
ตอนไปตายกันในม็อบได้ห้าล้าน
แล้วพระพยอมเสียไปกับหน่วยงานราชการเนี่ย สิบล้าน

หลวงหลวงพ่อพยอมหลวงพ่อคิดว่า
ถ้าหลวงพ่อจะเจรจาคือคงไม่ใช่กับคนที่เป็นความกันใช่ไหมคะ
คงจะกับกรมที่ดินดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ
ก็ขอบอกกรมที่ดินว่าชุดนี้นะเราอย่าโกรธกันนะ
ชุดดีมาใหม่ดีแล้ว ชุดเก่าไม่รู้ละ
เขาคงย้ายไปไหนแต่ไหนปลดเกษียณกันไปแล้ว
อาตมาเคยมีกรณีพิพาทครั้งหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ที่ดินเนี่ยเรียกเก็บค่านู่นค่านี่

ต๊ะ อาตมาก็ไปฟ้องสมัยนั้น จำชื่อที่อธิบดีไม่ได้
แต่ว่าท่านก็เรียกมาเลย
มาเจรจาพูดสั่งสอนกันที่วัด

ขอให้มาวังฟังเทศสามวันพระ
มาได้วันพระเดียวแล้วหายไปเลย
ชื่อทวีชื่อทวีชูทรัพย์หรืออะไร

โอ้เดี๋ยวพ่อแหมดิฉันหาเบอร์ท่านไม่ทันเลย

อาจจะไม่ต้องเป็นเงินที่เท่ากับจำนวนที่ซื้อไป
แต่อย่างน้อยต้องมีการแสดงความรับผิดชอบ
หรือเหมือนกับเยียวยาความเดือดร้อนใช่ไหมคะ
ค่าดำเนินเรื่องคดีเสียทนายเสียเบี้ยเลี้ยงกิน
อยู่ใช้จ่ายอาตมาเสียไปไม่ต่ำกว่าสามสี่แสนนะ

อาตมาเสียดายเจอไม้งามเมื่อยามฝันบิน
อาจารย์ปรเมฆกับอาจารย์สมบัติมาช้าไปหน่อย
หลวงพ่อคำถามสุดท้ายคือถ้าถ้าตอนนี้นะคะ
เอาแบบรูปธรรมเนี่ยคือดีที่สุดคือ
ควรจะมีอะไรเยียวยาให้กับทางมูลนิธิก็คือทางวัดนั่นแหละ
โดยที่หน่วยงานนั้นก็คือกรมที่ดินถูกไหมคะ
เพราะอาจารย์พีรศักดิ์หินเมืองเก่าทำแล้วแต่เราได้รับโทษทำบุญได้โทษโปรดสัตว์ได้บาป

แล้วก็จริงแล้วถ้ามีการเยียวยาอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเงินจำนวนที่ซื้อที่ดิน
แต่อย่างน้อยสิ่งที่เราเสียไปตอนมีคดีความค่ะทนายค่ะดำเนินการอันนี้ควรจะเยียวยากัน
มาว่า สักล้านสองล้านสามล้านนี่ก็ถือว่าบุญแล้ว
หลวงพ่อค่ะเดี๋ยวรบกวนหลวงพ่อเท่านี้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราได้สายกับทาง

ให้ร้องไห้ออกทีวีเหมือนแท็กซี่

เสียศักดิ์ศรีลูกผู้ชายชาติพระ

ยังไงรบกวนรบกวนหลวงพ่อเท่านี้นะคะ

เดี๋ยวเราลองต่อสายกรมที่ดินนะคะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะแล้วกรมที่ดินว่ายังไงเนาะหมาย
ถึงกรมที่ดินสมัยนี้นะคะสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายกันกับที่ปรึกษาด้านประสิทธิภาพกรมที่ดินนะคะคุณชัยชาญสิทธิวิรัตธรรมค่ะ

ค่ะ ครับ สวัสดีครับคุณจอมขวัญ ค่ะ
แต่คำถามคือว่างั้นย้อนกลับไปตอนที่โฉนดแรกตอนที่มีการซื้อขายกันระหว่างคุณวันทนากับทางมูลนิธิของวัดเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นก็คือสรุปว่าโฉนดที่ออกโดยกรมก็ออกถูกต้องถูกไหมคะ
ใช่ครับ คือคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ตั้งแต่แรกเนี่ยก็ กรมที่ดินก็ดำเนินการตามคำพิพากษาของศาล ค่ะ
เมื่อสารมีความพิพากษาถึงที่สุดนะครับว่าให้คุณมัธนาเนี่ยได้ครอบครองปรปักษ์ที่ดิน
แล้วก็เขาก็มาขอจดทะเบียน การที่ไม่ได้โฉนดมาในกฎกระทรวงของกรมที่ดินก็ให้ออกไปแทน
ซึ่งกรมที่ดินก็ออกแบบตามระเบียบนะครับเมื่อออกไปแทนเสร็จแล้วกรมชนาก็มาแบ่งแยกที่ดินแปลงหนึ่งออกมาเพื่อ
เพื่อจะขายให้มูลนิธิต้องกราบเรียนนะครับ ผู้ที่ซื้อเนี่ยคือมูลนิธิสวนแก้ว ไม่ใช่วัดสวนแก้วนะครับ ค่ะ
เท่ากับว่าตอนนั้นที่ฟ้องแล้วคุณวันทนาได้เป็นโฉนดมาเนี่ยก็คือมันเป็นคดีกันแล้วสารก็มีคำสั่งกรมที่ดินก็ทำตามคำสั่งสารถูกไหมคะ

ทีนี้พอในคดีถัดมาเนี่ยตัวคุณวันทนาเองที่มีการกลับข้อเท็จจริงเนี่ยนะคะก็เลยก็เลยทำให้สู้คดีแล้วก็ทำให้ ก็ต้องกลับไปอีกว่าตกลงคุณวันทนาไม่ใช่เจ้าของแล้วนะอ่าเป็นผู้เช่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เคยซื้อขายกันมาก็เท่ากับว่าเป็นเรียนใช้คำถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจโมฆะไปอย่างเงี้ยเหรอคะ

กฎหมายก็บอกว่าผู้รับโอนไม่มีสิทธิ์อยู่ผู้โอน
ฉะนั้นศาลก็สั่งเพิกถอน
เพราะฉะนั้นคือจริงแล้วเท่ากับว่าในสองในสองเปราะเนี่ยนะคะ
ก็ทั้งช่วงแรกกับช่วงที่สอง
กรมที่ดินไม่ได้ไม่ได้ใช้อำนาจของตัวเองแต่ว่า
ใช้อำนาจของตัวเองแต่ว่าทำตามคำสั่งสารทั้งสองทั้งสองช่วง

ถ้าทางมูลนิธิ หรือว่าทางวัดหรือว่าหลวงพ่อเนี่ยรู้สึกว่าเสียหายเนี่ย
มันมีกลไกอะไรในกรมที่ดินไหมคะ
ที่แบบเอ๊ะจะใช้คำว่าเยียวยาก็ได้ค่ะ
หรือไม่เกี่ยวเลยหรือไม่มีกลไกเลยคะท่าน
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับในประเด็นแรก
ในมูลค่าที่ดินที่ซื้อสิบล้านเนี่ยต้องเรียนนะครับ
ส่วนในกรมที่ดินบอกว่ากรมที่ดินจะมีรายการเยียวยาต่างไหม
ต้องกลับเรียนอย่างนี้ครับในกระบวนการราชการ
อยู่จะเอาเงินราชการไปไปชำระให้ใครก็ต้องมีหลักเกณฑ์มีกฎหมาย
ถ้าฟังตั้งแต่แรกเนี่ยคุณจอมขวัญก็จะทราบว่า
กรมที่ดินจดทะเบียนได้มาการครอบครอง
กรมที่ดินดำเนินการออก

ทุกอย่างเราก็ดำเนินการตามสั่งสารทั้งนั้นกรมที่ดินไม่ได้วินิจฉัยเองตีความเอง
ผิดอะไร ผมก็ต้องเรียนในฐานะกรมที่ดินว่ากรมที่ดิน ไม่ได้ผิดอะไร
แต่ถามว่ากรมที่ดินจะช่วยเหลือมูลนิธิอย่างไร
ก็ถามว่าในกระบวนการราชการของกรมที่ดิน
ต้องกลับเรียนนะว่าไม่มีกระบวนการช่วยในเรื่องค่าเสียหายค่าซื้อที่ดินครับ
นี่ขอถามปิดท้ายนิดเดียวค่ะคุณชายชาญว่า
ตอนแรกที่สารสั่งแบบนั้นแล้วก็เราก็ออกเราหมายถึงว่ากรมที่ดินก็ออกโฉนดนะคะ
แล้วทีนี้พอสู้กันใหม่เนี่ยมาบอกอ้าวคุณวันทนาตกลงไม่ใช่แล้วนะ
คืออันนี้ในมุมของคนทำงานที่ดินเนี่ยนะคะรู้สึกมันแปลกในข้อเท็จจริงไหมคะ
ตอนแรกใช่แล้วพิสูจน์กันเสร็จแล้วแล้วก็มาเปลี่ยนว่าอ้าวไม่ใช่แล้วอย่างนี้ค่ะ
คือจริงในของกรมที่ดินเราต้องเรียนว่า
เราไม่ได้เข้าไปอยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาลฉะนั้นศาลสั่งอะไร เราก็ถือตามคำพิพากษา
คนที่จะมีอำนาจพิจารณาว่าเชื่อไม่เชื่อประการใดอย่างไรในกรณีนี้เนี่ยคือศาลครับศาลเป็นคนพิจารณาแล้วก็สั่งออกมาทั้งสิ้น เข้าใจ
ค่ะคุณชายชาญค่ะยังไงขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลในฝากของกรมที่ดินนะคะ
ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ตั้งคำถามไม่ถูก
แล้วไปเอาจากใครดีคะถ้าคนซื้อเขารู้สึกเสียหายนะคะ
แล้วถ้าต้องฟ้องร้องกันอีกโอ้โหไม่อีกยาวเหรอคะ
แล้วค่าใช้จ่ายมันก็มีนะคะสักครู่ค่ะ
เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier คุณผู้ชมคะที่เราพุ่งไปที่หน่วยงานก่อนเลยเนี่ยนะคะ
คือก็อาจจะสามารถคิดได้แต่ก็อย่างที่ทางกรมที่ดินบอกไว้นะคะ
ว่าอย่าลืมว่าในช่วงสองช่วงของคดีที่ว่า
มันเป็นคนละคดีนะคะแต่ว่ามันเกี่ยวเนื่องกัน
คือกรมที่ดินเนี่ยตอนออกโฉนดก็คือออกตามคำสั่งสาร

กรมที่ดินก็ทำตามคำสั่งสารเหมือนเดิมเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นคืออย่างที่คุณชายชายบอกเมื่อสักครู่นี้
คือจริงแล้วไม่ได้เป็นกลไกใดที่เกี่ยวกับกรมที่ดิน
ใช้อำนาจของตัวเองแต่ตามคำสั่งสาร

อาจารย์ปรเมฆคะทีนี้ถ้าสมมุติถามในหมู่ของคนซื้อ
คือเราตัดความเป็นวัดตัดความเป็นพระออกเอาแบบนี้ก่อน
เอามูลนิธิธรรมดาธรรมดาคนซื้อเอา เอาคนซื้อเอาคนซื้อ

คนซื้อเนี่ยต้องไปเรียกกับใครคะ?

สมัยนั้นทุกคนบอกให้ไปเรียกจากนางวันธนาคือผู้ขาย
ถ้าเรียกจากวันอังคณาเนี่ยเรียกในข้อหายักยอก
ไม่ช่อโกงช่อโกง ช่อโกงช่อโกง
เพราะมาหลอกเขาเหมือนกับมาหลอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของที่
แล้วที่สุดไปรับว่าไม่เป็นก็ช่อโกง

จริงที่หลวงพ่อท่านพูดน่ะ

เพราะผู้โอนไม่มีเจ้าของกรรมสิทธิ์ผู้รับโอนก็ไม่ได้
แต่กฎหมายยังวางหลักการไว้
ผู้ที่ซื้อมาโดยสุจริต
ไม่มีสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของ
แต่ยังไม่จำเป็นต้องคืนของนั้นจนกว่า
จะได้รับการชดใช้เงินนั้นจากเจ้าของ
อยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง
ไม่จำต้องคืนให้แก่เจ้าของแท้จริง
แต่เจ้าของจะชดใช้ราคาที่ซื้อมา
เพราะฉะนั้นที่ผมมาพูดวันนี้คือเรื่องสิบล้าน
จะพยายามเอาคืนสิบล้านให้พระ
คือมันมีสองอย่างนะคะอาจารย์ก็คือ
ที่ดินกับเงินซื้อที่ดิน
ที่ดินจบแล้ว เพราะว่าสารตัดสินแล้วจบแล้ว จบแล้ว
เพราะฉะนั้นที่ดินเนี่ยไม่ใช่ของวัดสวนแก้วแล้ว

เจ้าของเดิมนะ ไม่ใช่วัน ธนาด้วย ทีนี้เจ้าของเดิมกำลังจะเอาคืน
ทีนี้เอกสารที่มาติดอยู่ไม่ว่าจะเป็นขั้นใดก็แล้วแต่
อาจารย์สมบัติและอาจารย์ปรเมฆคุยกันแล้ว

บอกว่าสิบล้านเนี่ยต้องจัดการ
คนที่จะคืนให้มูลนิธิคือใครคะ?

ถ้าวันทนาเราบอกแล้วถ้าฟ้องวันทนา
ต้องฟ้องมูลละเมิดในเรื่องของการช่อโกง
ซึ่งมูลค่าของการช่อกงถ้าผิดจริงเท่าไหร่ไม่รู้
ผิดก็สิบล้านบวกดอกเบี้ยตั้งแต่วันซื้อมา จนถึงอ๋อ
แต่อันนี้คืนราคาทรัพย์
ราคาทรัพย์ที่ซื้อสิบล้าน

เพราะยังไม่ได้ใช้สิทธิเรียกร้อง
แต่ถ้าเขาฟ้องขับไล่
ที่พระพยอมท่านบอกว่ารอหมายนะ
พอมีหมายมาของเรา

คือถ้ารอให้เขาขับไล่อย่างนี้หรอค
รอให้ฟ้องขับไล่มาแล้วก็ฟ้อง

แต่คุณต้องจ่ายสิบล้านตามกฎหมายกำหนดก่อน
แล้วคุณไปไล่เบี้ยกับนางวันธนา
ซึ่งเป็นผู้ผิดใช่ไหม

คือมูลนิธินะคะฟ้องคุณวันทนาได้

ก็จะอยู่ประมาณสิบล้านบวก

และอ๋อจะฟ้องหรือไม่ก็ได้ถูกไหม

และมูลนิธิฟ้องเจ้าของที่ตัวจริง

เพราะคดีนี้คนทำผิดคือวันทนา

ถ้าสมมุติ ทางมูลนิธิสู้ทั้งสองทางเนี่ย

คือเรามูลนิธิไปโกงเขาก็ไม่ได้

คือทางไหนก็แล้วแต่ที่จะสู้
แต่ว่าอย่างน้อยเราต้องได้มูลค่าที่เรา จ่ายไปนะ อ่า
ใช่ทางสุดท้ายคือขอสิบล้านนั้นคืน

เข้ามาขับไล่ยังไงก็เอาถ้าจะ
คือต้องถือว่าไอ้โฉนดก็คือใบแทนโฉนดก็คือใบแทน
แต่ทรัพย์สินจริงคือที่ดิน
แล้วมูลนิธิยังครอบครองอยู่
แล้วต้องออกไหมก็ ไม่ต้อง ยังไม่ออกยัง
เขาไม่ส่งมอบให้เขาไม่ต้องส่งมอบ
แต่ถ้าส่งมอบให้เขาไปคุณก็เรียกสิบล้านไม่ได้

อ่างั้นอ่าไม่รู้ยาวเปล่า

เราก็ยื่นชี้ขาดข้อกฎหมายมาตราเดียวจบแล้ว

ส่วนทางมูลนิธิจะอีกยาวหรือเปล่าไม่แน่ใจ

ยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปรเมฆนะคะขอบคุณค่ะ หมดเวลารายการ สวัสดีครับ
วันนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ